คุณผู้ชมดูแล้วเราพยายามที่จะนำเสนออย่างรอบด้าน
ครบทุกฝ่ายครบทุกพักนะคะ
เมื่อวานนี้พักอนาคตใหม่พักสีส้มเนี่ยนะคะ
เขามีการประชุมว่าที่สอสอใหม่ก็คือไปเวิร์คชอปกัน

ที่ชนบุรีนะคะซึ่งหัวหน้าพักบอกว่าอยากจะให้เป็นบรรยากาศสบาย
อยู่ใกล้ทะเลบ้างจะได้รู้สึกเย็นบ้างนี่นะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะมีการประชุมกัน
มีการเวิร์คชอปกันตั้งคำถามว่า
แต่ละคนเลยนะตอบมาถ้าสม
ไม่ใช่สมมุติถ้าได้เป็นสอสอแล้วหลังจากนั้นอยากจะทำอะไร
แต่ละคนก็เขียนกันไปนะคะส่งกันบ้านกันไปนะคะ
การประชุมเป็นไปอย่างสนุกสนาน
และมีหนึ่งท่านที่มาให้ความรู้ในเมื่อวานนี้ก็คือ
คุณอุทัยพิมพ์ใจชนอดีตประธานรัฐสภานะคะ

ซึ่งเมื่อวานนี้ที่ท่านมาเป็นการมาร่วมสัมมนา
มาร่วมอบรมว่าที่สอสอของอนาคตใหม่
ได้พูดประโยคสำคัญหลายตอน
ตอนหนึ่งระบุว่าสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ชัดเจนว่าผู้ที่ยึดอำนาจ

จึงมีการออกแบบกฎกติกาต่างเพื่อให้ตัวเองอยู่ได้ต่อ
เช่นการให้สวร่วมเลือกนายกรัฐมนตรี
ขณะนี้มีการพูดกันมากนะคะเกี่ยวกับเรื่องของงูเห่า
ซึ่งอาจจะมีสอสอย้ายพักฝืนมติพัก
โดยสมัยของตัวเองมีกรณีนี้เหมือนกัน
แต่ไม่ได้เรียกว่างูเห่าเรียกว่าช็อกกะรีหรือการขายตัว
อันนี้เป็นคำแรงนะแรงกว่างูเห่าอีกนะคะ
ขณะที่หัวหน้าพักนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจค่ะ
และนายปียบุตรแสงกระหนกกุลเลขาธิการพรรค ผู้สื่อข่าวไปถามว่า
สรุปมีงูเห่าไหมน่าจะมีไหมมีความเป็นไปได้ไหม
มีไหมนะคะคุณธนทรยืนยันไม่มีงูเห่าสีส้มอย่างแน่นอน
เพราะว่าพักอนาคตใหม่เราอยู่รวมตัวกันด้วยอุดมการ
ไม่ทรยศประชาชน โดยจะไม่ยอมให้ก้าวแรกของพรรคอนาคตใหม่
สภาพผู้แทนราษดรต้องเสื่อมเสียและแปดเปื้อน
อยู่ในมือที่เห็นนี่ก็คือสัตยาบันที่ลงร่วมกัน
แผ่นอาจจะใหญ่หน่อยเพราะสอสอมีหลายคน

และทุกคนก็จะได้ใบใหญ่แบบนี้เหมือนกันนะคะ
ในการอบรมครั้งนี้พักอนาคตใหม่
ได้ให้ว่าที่สสทุกคนร่วมลงสัตยาบันห้าข้อด้วยกันนะคะ
เนื้อหาก็คือเป็นการยึดมั่นในอุดมการของพัก
ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเด็ดขาด
เพื่อยุติการสืบทอดอำนาจ
ข้อมีอะไรบ้างอยากจะอ่านให้ฟังนะคะ
จะสนับสนุนชื่อบุคคลที่สมควรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามมติของพรรคอนาคตใหม่
ไม่เสนอชื่อผลเอกประยุจันทร์โอชา
จะสนับสนุนและผลักดันการลบล้างผลพวงรัฐประหารของคอสช.
จะสนับสนุนและผลักดันให้มีการปฏิรูปกองทัพให้สอดคล้องกับประชาธิปไตย
จะยึดมั่นในอุดมการของพักอนาคตใหม่ทุกประการ
และห้าจะต่อสู้ร่วมกันจนกว่าจะได้รัฐธรรมนูลใหม่ที่อำนาจสูงสุด
เป็นของประชาชนอย่างแท้จริงนี่คือห้าข้อ
พักนี้เขาไฟแรงนะไฟแรงแล้วก็ทำจริงแบบดูคึ้งค้างดูแบบนะฟิตทีเดียว
คือยังไม่หมดนะเมื่อวานมีประเด็นสำคัญสำหรับคุณอุทัยพิมพ์ใจชน
เมื่อวานก็ได้มีการพูดคุยกับว่าที่สสของพรรคอนาคตใหม่ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ
ก็คือบอกว่าฝากด้วยนะฝากว่าที่สอสอของพักอนาคตใหม่ทุกคนเลย
พยายามที่จะยุติรัฐรวมศูนย์ ก็คือการรวมศูนย์ไว้ที่ส่วนกลาง
แล้วก็กระจายอำนาจลงไปตามขั้นตอนเนี่ยนะคะบอกว่ายุติเถอะแบบนี้
ต้องกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นไปสู่ประชาชนให้ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียง
มีส่วนร่วมในการเข้ามาบริหารประเทศอย่างแท้จริงนะคะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณอุทัยฝากไปที่สส พักอนาคตใหม่
ทีนี้มาดูฝากฝั่งพักพลังประชารัฐกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานค่ะคุณสมศักดิ์เทพสุธินประธานคณะกรรมการ
รณรงค์หาเสียงเลือกตั้งพักพลังประชารัฐ
ก็มีการพูดถึงความพยายามในการตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยบอกว่า
อันนี้เนี่ยที่เพื่อไทยเขาทำอยู่เนี่ยเป็นการต่อสู้เพื่อ
สุดท้ายของผู้ใหญ่ของพรรคเพื่อไทยที่อยู่ในระบบปาร์ตี้ลิสต์ก็คือบัญชีรายชื่อเพราะก็ต้องยอมรับนะคะว่าเพื่อไทยเนี่ยเขาได้สสเขตเยอะนั่นแปลว่าจะไม่ได้สสในระบบบัญชีรายชื่อ
เพราะฉะนั้นสอสอในบัญชีรายชื่อผู้หลักผู้ใหญ่ไปอยู่ในระบบนี้หมดเลย
ก็ร่วงกันเป็นแถวคุณสมศักดิ์เทพสุธินบอกว่า
อันแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เขาทำกันอยู่สิ่งที่เขาต่อสู้กันอยู่เนี่ย
เป็นการต่อสู้เฮือกสุดท้ายเพราะหากไม่ได้เป็นรัฐบาล
ก็จะไม่มีโอกาสเข้าสภาด้วยกรณีเหล่านี้จะชวนประชาชนออกมาสร้างความขัดแย้งอีกหรือเปล่า
อกจากนี้ยังมีความพยายามแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเรียกตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย
บีบคนที่ไม่สนับสนุนตัวเองเป็นฝ่ายพระเด็จการ
ซึ่งเรื่องนี้คุณสมศักดิ์บอกว่าให้นักกฎหมายของพรรคพลังประชารัฐไปสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการเรื่องนี้แล้วนะคะ
อีกหนึ่งท่านจากภักดิ์พลังประชารัฐคุณอุตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคนะคะ
มีการโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวระบุบอกว่าพวกเราตั้งใจพัฒนาพรรคพลังประชารัฐให้พรรคเป็นการเมืองถาวร
เพื่อปฏิบัติตามเจตนารมณ์ที่พี่น้องประชาชนเลือกพวกเราเข้ามาทำหน้าที่
คุณอุตมะระบุต่อค่ะบอกว่าการรวมเสียงของพรรคพลังประชารัฐขณะนี้อยู่ระหว่างการหารือกับพรรคการเมืองอื่นๆ
เพื่อดำเนินการไปสู่การจัดตั้งรัฐบาล พรรคมีจุดยืนชัดเจนที่จะก้าวข้าม ผ่านความขัดแย้ง
ไม่แบ่งสีไม่แบ่งฝ่ายนำประเทศไปสู่ความสงบสุข
ดังนั้นพักพลังประชารัฐต้องดำเนินการหารือกับพักอื่นที่มีอุดมการเดียวกัน
โดยพักเราเชื่อว่ายังมีเวลาที่จะเดินสายหารือ
เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนก็
เขาก็ยืนยันมาตลอดว่าจะรวบรวมแล้วก็มีการประกาศจัดตั้งรัฐบาล
ก็คือหลังจากที่กรกตประกาศคะแนนเสียงอย่างเป็นทางการ
ก็คือหลังวันที่เก้าพฤษภา นะครับ
ไปดูฝากฝั่งของพักเพื่อชาติกันหน่อยดีกว่า
ทางด้านของนายจตุพรพรมพันธ์ประธานนปชได้ประกาศยุติบทบาท
ในการเป็นผู้ช่วยหาเสียงแล้วก็กองเชียร์ของพักเพื่อชาติ
โดยได้แจ้งให้หัวหน้าพักแล้วก็กรรมการบริหารพักทราบ

พร้อมเรียกร้องให้กรกตแสดงความรับผิดชอบ
เพราะมองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีเหตุที่จะทำให้มันเป็นโมคะได้
โดยเฉพาะข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวเลขในการเลือกตั้งหลายกรณีนะครับ
รวมไปถึงบทบรรยัติของรัฐธรรมนุนปี สองพันห้าร้อย
ที่น่าจะนำประเทศชาติไปสู่ทางตัน
ซึ่งไม่ประสงค์จะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
เหมือนกับพฤษภาธมินในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ
กันอยู่แล้ว ว่าถ้าการเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรม
จะมีการเลือกตั้ง หกสิบสองทับสอง
เหมือน สามสิบห้าทับหนึ่งทับสอง
เพียงแค่ระหว่างทัพมันมีความตายกับความสูญเสีย
ซึ่งผมไม่ต้องการนะครับ
แน่นอนทุกคนในชาติไม่ต้องการแบบนั้น
ไม่ต้องการจะเห็นมีการชุมนุมมีการสูญเสียเกิดขึ้นอีกนะครับ
ทีนี้เรามาดูเรื่องของการที่มีการนัดชุมนุมกัน
เพื่อไปรวบรวมรายชื่อในการที่จะไปถอดถอน

ซึ่งจะมีขึ้นในวันนี้สามสิบเอ็ดมีนาคม
ที่แยกราชประสงค์แล้วก็อนุสวรีชัยสมรภูมิ
พันเอกวินไทยสุวารีโคศกคอสชบอกว่า

เพราะว่าหลังจากการจัดตั้งเลือกตั้งแล้วเชื่อว่า
ประชาชนก็อยากเห็นประเทศชาติเดินหน้าต่อไปได้
ภายใต้บรรยากาศความสงบเรียบร้อย

ต่อกรกตก็มีวิธีทางอื่นที่ตรงจุดแล้วก็ตอบโจทย์ได้มากกว่า
แต่เมื่อมีการประกาศจัดชุมนุมแล้ว
เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องดูแลความเรียบร้อยล่ะครับ

ก็คือเหมือนที่เคยปฏิบัติมาอยู่แล้วนะฮะ
ส่วนคนที่มีการรวบรวมให้เกิดการรวมตัวกันสองจุด

ที่แยกราชประสงค์และอนุสวรีชัยสมรภูมิ

มันจะเป็นการสร้างความวุ่นวายหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
บอกว่าเป็นความเข้าใจผิดนะที่จะมีการชุมนุมในวันนี้
ยืนยันไม่ใช่การชุมนุมแบบใหญ่ๆที่มีเวทีปราศัยแบบผิดกฎหมาย
การชุมนุมเป็นแค่การแสดงจุดยืนปกป้องรักษาคะแนนเสียง
ให้กรกตรับผิดชอบต่อความบกพร่อง
ให้คนบางคนบางกลุ่มหยุดแทรกแซงทางการเมือง
แล้วการชุมนุมจะแยกย้ายภายในหนึ่งชั่วโมง
เริ่มห้าโมงเย็นหกโมงเย็นทุกอย่างจะจบแล้ว

ไม่ได้ยืดเยื้อไม่ได้ยืดเยื้อสองจุดเป็นการแสดงสัญลักษณ์เท่านั้นเองนะคะ
ไม่ใช่การชุมนุมยืดเยื้อขับไล่รัฐบาลแบบนั้นไม่ใช่

นี่เป็นโพสต์นะคะที่ติดแฮชแท็ก

เป็นจุดที่มาที่เขาไปรวมตัวกันนี่แหละค่ะ
ขณะที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเองนะคะ
เมื่อวานนี้แม้ว่าจะไม่มีการแถลงข่าวนะ
หลังจากวันพระฤหัสสบดีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ก็มีการลักษณะเป็นข่าวแจกบ้าง
ออกมาในเว็บไซต์บ้างเนี่ยนะคะ
ล่าสุดเป็นเอกสารชี้แจง
ประเด็นข้อสงสัยทางสื่อสังคมออนไลน์
กรณีปรากฏคลิปการขานคะแนนบัตรเลือกตั้งของเขตเลือกตั้งที่ ห้า
โดยเลือกตั้งที่สองเขตบางกะปิ
แขวงบางกะปิเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครที่กรรมการประจำหน่วย
ขานคะแนนผิดพลาดผิดยังไง
กาทับหมายเลขผู้สมัครเหมือนกัน
แต่แตกต่างพักทำไมบัตรหนึ่งเป็นบัตรเสีย

มันทำไมมันไม่เหมือนกันเนี่ยนะคะ
กรกตไปตรวจสอบให้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ

กรกตบอกว่าจากการตรวจสอบพบว่าเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการนับคะแนนถูกต้องตามระเบียบกฎหมายทุกประการ
ถูกต้องยังไงล่ะก็เขาเห็นอยู่ว่ามันไม่ถูกต้องเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าได้แก้ไขทันทีไง
แก้ไขทันทีเมื่อเจ้าหน้าที่อีกคนทักท้วงว่าขานคะแนนผิด

แก้ไขให้แล้วขานคะแนนผิด
กรรมการอีกคนก็บอกว่าคุณขานผิดนะขานใหม่
เขาบอกว่าคลิปที่เอาเผยแพร่ในออนไลน์เนี่ย
แสดงเหตุการณ์บางช่วงบางตอน
ไม่ได้แสดงทั้งหมดตอนที่แก้ไขทำไมไม่เอามาลง
เอามาลงตอนที่เขาขานผิดเนี่ยนะคะ
ทำให้อาจจะเกิดการคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง
เอาแล้วตอนเห็นไม่เห็นแล้วว่ากาตรงเลข

คุณบัตรหน่วยหนึ่งมีเป็นร้อย
คุณเนี่ยนะคุณเนี่ยนะ คุณเนี่ยนะ
แต่มันก็ชัดเจนเพราะมันไม่ได้กาในช่องสี่เหลี่ยม

เขาอธิบายใหม่แล้ว
คุณใช้คำว่าคำชี้แจงประเด็นข้อสงสัยได้ไหม

แล้วแก้แล้วมีการแก้แล้ววันนั้นเลยนะคะ
ขอให้ประชาชนระมัดระวังหน่อยในการเผยแพร่และแชร์คลิปดังกล่าว
ซึ่งอาจเข้าข่ายกระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์

ถ้าสังคมประชาชนมีข้อสงสัยแบบนี้

เราก็จะสบายใจถูกไหมฮะ
แต่มันก็มีหลายอย่างที่แบบเอ๊ะทำไมมันผิดแล้ว

คนก็แชร์กันเยอะคนก็แชร์เยอะแล้วมันก็ไม่มีการออกมา
อธิบายที่มันชัดเจน ยิ่งตอบคำถามก็ยังมีคำถามสำหรับกกตนะคะ